กลับมาในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะ ต้อนรับน้องเฟื่องคนสวยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
เจอกันกับเฟื่องแบบนี้แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาให้ติดตามกันนะคะ
เช้าแบบนี้ข่าวแรกคุณผู้ชมช่วยกันเปิดตาดูกว้างๆหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ สาขาโลตัสลำปางนั่นเอง
คนร้ายเนี่ยเขาไป ขอเงินจากเคาน์เตอร์คือบอกว่าขอเงินเพราะเขาไปแบบนิ่มๆเงียบๆ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการขู่โดยเอาปืนขึ้นมานะคะ สุดท้ายก็เลยได้เงินไปเกือบ สองแสน บาท
โอ้โหเนี่ยไปยื่นกระดาษคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
นึกว่าเขียนใบนำฝากเขียนใบถอนแล้วก็มายื่นพนักงานธนาคารไง
แต่สุดท้ายในกระดาษเขียนว่าเอาเงินมา

เอาเงินมาแล้วก็หยิบปืนออกมาจากกระเป๋า
ถูกต้องคือเดินเข้ามานิ่มๆเอาผ้าปิดปาก
ยื่นกระดาษใบหนึ่ง ใช่นะคะ คลิปนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่นะคะ
แฟนเพจลำปาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะคนร้ายชายก่อเหตุชิงทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาโลตัสลำปางค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวานเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ
ซึ่งจากภาพก็เห็นว่าคนร้ายยื่นจดหมายบางอย่างให้พนักงานธนาคาร
ขณะที่พนักงานเองเมื่อได้รับกระดาษใบนี้
ก็พลิกไปพลิกมาอยู่หลายครั้ง
คงงว่าคือคืออะไรนะยังไงนะคะ
สุดท้ายคนร้ายก็เลยควักอาวุธปืนออกมาข่มขู่ค่ะ
ทำให้พนักงานต้องรีบควักเงินออกจากลิ้นชักส่งให้คนร้ายในทันที
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจิตภพลวงวันนะคะ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเขลางนครจังหวัดลำปางค่ะ
เปิดเผยว่าจากภาพกล้องวงจรปิด
สันนิษฐานว่าคนร้ายเป็นเพศชายอายุประมาณสามสิบปี
สวมแว่นตา เสื้อสีขาว แจ็คเก็ตสีดำค่ะ
ซึ่งขณะก่อเหตุนะคะคนร้ายก็ได้เดินเข้ามาหาพนักงาน
ธนาคารกรุงเทพสาขาโลตัสลำปาง
พร้อมกับยื่นกระดาษเขียนข้อความ
บอกว่านี่คือการปล้น ให้ทำหน้าที่ตามปกติและยื่นเงินมา
เห็นไหมเขียนแบบตรงๆ ตรงๆ นิ่มๆ ตรงไปตรงมาอืม
แต่พนักงานค่ะไม่ยื่นเงินส่งให้นะคะ
ก็พลิกกระดาษไปมาทำให้คนร้ายนี่แหละชักปืนขึ้นมาข่มขู่
วักเงินไปให้ค่ะสุดท้ายแล้วพนักงานคนนี้นะคะ

ซึ่งหลังก่อเหตุค่ะคนร้ายก็ได้ปาประทัดด้วยนะคะ
ใส่กลางศูนย์อาหารในห้างทำให้ผู้คนแตกตื่น
ก่อนที่จะขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำแดงสภาพใหม่
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปนะคะ
แฟนเพจส่วนใหญ่ที่เป็นชาวลำปางร่วมแสดงความคิดเห็น
บอกว่าจากภาพเก็บภาพได้ค่อนข้างชัด
เห็นรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายน่าจะตามได้ไม่ยาก
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบหาตัวคนร้าย
บางส่วนก็บอกว่าคนร้ายใจเย็นจัง
ทั้งนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีเบาะแส
แล้วก็สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
พันธุ์ตำรวจเอกจิตพลค่ะเปิดเผยว่า
เบื้องต้นมีผู้สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
พร้อมค่ะที่จะมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท
เป็นรางวัลนำจับโจรรายนี้นะคะ
โดยพลเมืองดีก็สามารถติดต่อแจ้งเบาะแสได้
ที่สถานีตำรวจภูธรเขลางนครจังหวัดลำปางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ